ใครที่ชอบดูฟุตบอลบูเดสลิก้าเยอรมัน
หรือว่าเชียร์ทีมชาติเยอรมัน

แล้วโอ้โหมาโป๊ะเช๊ะเข้ามาเลย

มาเจอชิงไอโฟนฮะ

เรื่องมันเกิดที่พังงานะไม่ใช่ภูเก็ตนี่ครับคุณผู้ชมครับ
นักฟุตบอลชื่อดังกับเมียของเขา สำนักข่าวกีฬาต่างประเทศเปิดเผย
บทสัมภาษณ์ของเคที่ฮุมเมลนะครับเป็นภรรยาสาวสวยของแมทฮุมเมล
วัย สามสิบสาม ปี เป็นกองหลังของทีมโบรุเซียดอร์ทมุนด์
แล้วก็ทีมชาติเยอรมนีนะครับบอกว่าในในเพจนะ
สำนักข่าวบอกมาเที่ยวภูเก็ตแต่ไม่เปิดเผยเดือนแล้วก็ปี
แต่ระบุบอกว่าไม่นานมานี้เธอถูกคนแปลกหน้าทำร้ายและขโมยโทรศัพท์มือถือที่เกาะภูเก็ต
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่คือสามีเขาแมทฮุมเมลนะฮะเธอโพสต์ ไอ จี ครับ
เล่าถึงเหตุการณ์บอกว่าถูกคนร้ายตีที่ศีรษะนะฮะ
จากด้านหลังหลายครั้งและตะโกนกลับไปว่าเอาสิ่งที่คุณต้องการไปเลย
แล้วปล่อยให้ฉันมีชีวิตอันนี้คือคำแปลแบบภาษาต่างประเทศนะ
เอาก่อนคนร้ายจะเอาสมาร์ทโฟนแล้วก็วิ่งหนีไปเคที่วิ่งกลับโรงแรมฮะ
ย้ำบอกว่าตลอดเวลาที่เกิดเหตุคิดถึงแต่ลูกชาย
แล้วก็พอมาถึงโรงแรมเธอติดต่อหาตำรวจทันที
แล้วก็อธิบายรูปภัณฑ์สันธารของคนร้าย
แล้วก็บินไปหาลูกชายที่ดูไบในคืนนั้นเลย
ล่าสุดครับพลตำรวจโทอำพลบัวรับพรนะครับ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดนะครับ
ไปที่สพโคกลอยอำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงา
ประชุมกับชุดสืบสวนหลังจากพบว่าคดีนี้
มันไม่ได้เกิดขึ้นที่ภูเก็ตคุณผู้ชม
แต่มาเกิดขึ้นที่ชายหาดนาใต้หมู่ห้าตะบนโคกลอย
ช่วงสามทุ่มของวันที่ห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
และผู้เสียหายก็มาแจ้งความวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์
ตำรวจรับแจ้งว่าผู้เสียหายเนี่ยเดินอยู่บริเวณชายหาดนี้ฮะนะครับ
เป็นชายหาดนาใต้ห่างจากโรงแรมอาลินตาที่พัก
ของผู้เสียหายมาประมาณแปดร้อยเมตร
ผู้ชายไม่ทราบชื่อผลักเข้าที่แขนซ้ายจนเธอล้มลงแล้วก็มีแผล
นี่บาดแผลนะฮะเขียวช้ำทีเดียว
เบื้องต้นผู้เสียหายไม่สามารถจะจดจำตำหนิรูปภัณฑ์สันธารของผู้ก่อเหตุได้
เนื่องจากตรงนั้นมันมืดนะครับแล้วก็ผู้เสียหายเนี่ย
ไม่ประสงค์จะดำเนินคดีอีกทั้งไม่สะดวกที่จะไปให้การต่อพนักงานสอบสวน
เพราะว่าต้องเดินทางกลับประเทศเยอรมนีนะฮะ
แล้วก็ไม่อยากให้ชื่อของเธอไปปรากฏบนสื่อต่าง
แล้วก็มอบอำนาจให้ล่ามภาษาไทยนะครับดำเนินการแทนเธอทั้งหมด
ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดสั่งการให้ชุดสืบสวนติดตามหาตัวคนร้ายรายนี้แล้วนะครับ
เพราะว่ามันกระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวครับมันเกิดขึ้นกับคนดังระดับโลกซะด้วยไง